ใช่จะบอกว่าได้เข้าไปถึงถิ่นเขาเลยนะ

เขาบุกไปที่ป้อมตำรวจนะคะ
แล้วก็ลงไม้ลงมือ
จิกหัวทำสารพัดอย่างข่วนหน้าด้วย

นี่มันตบกูแล้ว นี่กูไม่ฟ้องกูไม่ฟ้อง ถ่ายหน้าผมไม่เห็นหน้า
มึงผ่านหน้ากูก่อนไหม ช่วยด้วยค่ะตำรวจ มึงผ่านหน้ากูก่อนไหม ดูนะ ไม่ดู ช่วยด้วยค่ะ อย่ามายุ่งอย่ายุ่ง อืม
เกิดขึ้นครับ เหตุการณ์นี้กำลังถูกแชร์สนั่นโลกออนไลน์นะคะ
หญิงสาวรายนี้คือเราจำเป็นต้องดูดเสียงไปเยอะจริงๆ เพราะว่า
ถ้อยคำแต่ละคำก็รุนแรงพอๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
กำลังทำร้ายร่างกายตำรวจรายหนึ่งภายในป้อมจราจรค่ะ
เกิดเสียงสนั่นโลกโซเชียลเลยโอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์นี้
แล้วก็หลายคนก็สงสัยว่าเหตุสาเหตุจริงๆแล้วคืออะไร
เหมือนที่พี่บุ๊คสงสัยอยู่นะคะช่วงเย็นเมื่อวานนี้เนี่ย ครับ

ร้อยตำรวจโทประดิษฐ์ไทยากร
รองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรี
ซึ่งก็เป็นตำรวจภายในคลิปนะคะ
ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับหญิงสาวคนดังกล่าว
ในข้อหาทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็จะดำเนินคดีกับผู้ที่นำคลิปภาพนี้
เผยแพร่ในทางเสียหายต่อไปค่ะ

เปิดเผยว่าได้รับบาดเจ็บที่ขาซ้าย
เนื่องจากเกิดอาการพลิกนะคะจนเท้าบวม

ขณะที่ใบหน้าก็มีการถ่ายรูปมา

ทางร้อยตำรวจโทประดิษฐ์เนี่ยก็ได้โพสต์ภาพด้วย
เป็นภาพตัวเองเป็นรอยขวนที่หน้าเนี่ย
ก็มีรอยหลายแห่งเลยทีเดียวนะคะ ครับ
สาเหตุร้อยตำรวจโทประดิษฐ์บอกว่า
เกิดจากขณะที่ขี่จักรยานยนต์
ไปทำงานที่ป้อมตำรวจสามแยกศรีพรสวรรค์นะคะ
ได้พบกับจักรยานยนต์คันหนึ่งซ้อนกันมาสี่คนค่ะ
ฝ่าสัญญาณไฟต่อหน้าต่อตา

เพื่อไปรับใบสั่งรวมทั้งหมด ห้า ข้อหานะคะ
คือไม่มีใบอนุญาตขับขี่

ยินยอมให้ผู้อื่นซ้อนเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ไม่ต่อภาษีพรบแล้วก็ฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดง

แต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยคือเรียกมาแค่ผู้ชาย
ที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซคันนั้นนะคะ
แต่ว่ามีหญิงสาวจู่เนี่ย

ก็ผลักเข้ามาในป้อมตำรวจค่ะ
พร้อมกับต่อว่าทำนองบอกว่าหากินกันแบบนี้หรือ
เมื่อได้ยินประโยคนี้เนี่ยร้อยตำรวจโทประดิษฐ์
ก็เลยพูดสวนไปว่าพูดจาให้เกียรติกันบ้าง
แต่หญิงสาวคนนี้ก็ยังคงด่าทออย่างหยาบคายนะคะ

แล้วก็ใช้เท้าเนี่ยถีบที่หน้าอกหลายครั้งค่ะ
ขณะที่เพื่อนของหญิงสาวก็ไม่ได้เข้ามาห้ามปรามนะคะ
แล้วก็มีการถ่ายคลิป จากโทรศัพท์มือถือเอาไว้ด้วย
ก่อนจะแยกย้ายกลับไปนะคะ
ทางด้านพันตำรวจเอกปานพัฒน์เดชโชติพิสิทธิ์นะคะ
ผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรี
ก็ระบุว่าจะให้พนักงานสอบสวนเร่งตรวจสอบรายละเอียดที่เกิดขึ้น
พร้อมทั้งจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ
เพราะจริงเนี่ยถ้าในคลิปถ้าดูแบบเต็มนะ

เหตุการณ์นี้ทำไมทำไมต้องเอาหัวหนูไปโขกกระจกก่อน

ตอนที่ตอนที่เขาทำร้ายตำรวจ
เขาตบศีรษะและตำรวจว่าทำแบบนี้ได้ยังไง

ได้ยินเสียงอยู่พูดอยู่สองทีแต่เขาไม่ได้พูดคุณกับฉันนะ
ใช่นะคะ แต่ว่าถ้าดูแค่ในคลิปเนี่ยคือครับ
ตำรวจนายนี้ไม่ได้ต่อสู้
แต่จะ ค่อนข้างอยู่นิ่ง ๆ มากกว่า แล้วเป็นฝ่ายถูกกระทำมากกว่าอืม

ว่าจริงแล้วเริ่มต้นคลิปนี้เป็นอย่างไร

ตำรวจในนี้เมาสุรามาหรือเปล่าดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่า

เพราะว่าคลิปบางคลิปตัดมาเฉพาะบางตอนถูกต้องไหม

หรือว่าหลังเกิดเหตุเคลียร์กันเรียบร้อยหรือยังอะไรเนี่ยนะฮะ

จากนั้นก็เลยต้องมีสายตรวจโซเชียลตรวจให้

เรื่องของเราเรื่องของเขาแล้วก็เรื่องจริง
เพราะฉะนั้นอย่ารีบด่วนตัดสินใจ
อย่าเพิ่งไปถล่มใครทั้งนั้น

ฝากไว้ด้วย เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงจะมาบอกกันอีกทีหนึ่งนะคะครับ